เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักที่สงขลาเลย
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างซ่อมแล้วเขาก็ซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปรากฏว่าพอซ่อมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเสียบปลั๊ก ครับ
จังหวะที่เสียปลั๊กไฟช็อต
แล้วท้ายที่สุดทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพเมืองสงขลาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนไฟช็อตเสียชีวิต
อยู่ในบ้านที่ตำบลพวงอำเภอเมืองสงขลา
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนี่ค่ะ
เจอร่างนายอนันต์บุญศรีอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็นี่มีเครื่องเจียร์ไฟฟ้าหรือว่าลูกหมูวางอยู่ใกล้
มีปลั๊กไฟแบบสายลากที่มีสายไฟของเครื่องมือช่างเนี่ย
มันเสียบคาอยู่เลยญาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกตินายอนันต์เนี่ย
มีอาชีพรับจ้างตัดไม้ยางแต่ว่าช่วงกลางคืนเขาจะทำอาชีพเสริม
โดยรับซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกเครื่องมือช่างทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย กำลังซ่อมเครื่องเจียร์ไฟฟ้าหรือว่าลูกหมูอยู่
ญาติเขาก็คาดว่าตอนเสียบปลั๊กคงจะเกิดความผิดพลาด
ก็เลยโดนไฟฟ้าช็อตส่วนเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าได้ยินเสียงนายอนันต์เนี่ยตะโกน
ตอนนั้นเพื่อนบ้านก็ตกใจหันไปดูเห็นนายอนันต์นอนหงายอยู่กับพื้นแล้ว
แต่มือของนายอนันต์เนี่ยกำเครื่องเจียร์ไฟฟ้าเอาไว้แน่นเลยค่ะ
เพื่อนบ้านก็เลยรีบวิ่งไปช่วยถอดปลั๊กแต่ก็ไม่ทันนะ
ตอนนั้นเนี่ยคือนายอนันต์หมดสติไปแล้วแต่พอกู้ภัยมาช่วย
กู้ภัยบอกว่านายอนันต์เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ญาติของนายอนันต์ไม่ได้ติดใจเอาความทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าไม่คิดนะว่านายอานันต์จะจากไปเร็วขนาดนี้
เพราะว่าเป็นคนที่ขยันทำมาหากินขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ